คุณผู้ชมค่ะที่ชนบุรีมีรถถึงเจ็ดคันด้วยกันนะคะ

แต่ว่ามีคนเอาน้ำมันมาราดแล้วก็เผาค่ะ
คนที่ว่านี้เนี่ยเป็นผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์มา
เพราะดีนะคะภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยจับเอาไว้ได้หมด

ตำรวจภูทรพานทองจังหวัดชนบุรีจับกลุ่มนายวสิทธิ์
นันทิวัฒน์วิพาอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ไปจับได้หลังตระเวนก่อเหตุราดน้ำมันเผารถยนต์
ในพื้นที่ตำบลหนองกะขะแล้วก็ตำบลหนองตำลึงค่ะ

กล้องวงจรปิดจับภาพได้ขณะก่อเหตุนะคะ
โดยจุดแรกอยู่ที่ริมถนนสุขประยูนหมู่สองในตำบลหนองกะขะ
ตรงนั้นมีรถได้รับความเสียหายสองคัน
ขณะจอดอยู่ที่หน้าอาคารพาณิชย์สามชั้นนะคะ
โดยหลังจากที่ได้รับแจ้งเนี่ยเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
เขาก็รีบเข้าไปฉีดน้ำสกัดเพลิงเอาไว้ได้

มีรถเก๋งจอดอยู่หน้าบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในตำบลหนองตำลึงนะคะ
ก็ถูกราดน้ำมันแล้วก็จุดไฟเผา
ทำให้รถเสียหายทั้งคันเลยค่ะ
นอกจากนี้ห่างไปประมาณสองกิโลเมตรในซอยเดียวกัน
มีรถตู้แล้วก็รถกระบะถูกไฟไหม้ลักษณะเดียวกันอีกสี่คัน
นับรวมทั้งหมดแล้วก็มีเจ็ดคันด้วยกันนะคะ
ตำรวจเขาก็แกะรอยตามล่าจากกล้องวงจรปิดนี่แหละ
จนสามารถจับตัวนายวสิทธิ์ได้ที่บ้านพักในตำบลมาบโป่ง

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรพานทองบอกนะคะว่า
หลังจากสอบปากคำมือเผารถคนนี้เนี่ย
พบว่าเขาให้การวกไปวนมาค่ะ
ก็ต้องมีการนำตัวไปตรวจสอบสารเสพติดก่อน
แล้วก็จะส่งตัวไปให้แพทย์ตรวจวินิจฉัยอาการทางจิตด้วยว่าปกติหรือเปล่า
ถึงจะสามารถนำตัวมาดำเนินคดีในภายหลังได้
และจากการสอบประวัตินะคะก็พบว่าผู้ชายคนนี้เคยเป็นคนมีฐานะค่ะ
กับแม่ทิ้งมรดกเป็นที่ดิน
นำไปขายได้เงินถึงสามสิบสองล้านบาทนะคะ
แต่ว่าเอาไปใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยจนเงินหมด
ต่อมาก็พบว่ามีสติเพี้ยน

ทำหน้าที่ตามจับแชร์ลูกโซ่ค่ะ
โอ้โหเคยมีเงินถึงสามสิบสองล้านนะ
เยอะมากทีเดียวแป๊บเดียวก็หมดนะครับ